ไปดูทุ่งดอกทานตะวันค่ะช่วงนี้ดอกไม้ในหลายพื้นที่ก็กำลัง
เบ่งบานสะพรั่งเลยรับลมหนาวแบบนี้นะคะก็เลยเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยว
ชมทุ่งทานตะวันสวยที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร
หรือศูนย์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจังหวัดตรัง โอ้ลงใต้กันไป
เขาบอกว่าที่นี่มีการส่งเสริมให้ปลูกดอกทานตะวันสีเหลืองทอง
เพื่อใช้ประดับตกแต่งอาคารและสถานที่แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่าง
เนื่องจากว่าเป็นดอกไม้ที่สร้างสีสันให้ความสวยงาม
ดอกใหญ่กลมโตแล้วก็บานได้นานนับเดือนเลยทีเดียว

ตัวเล็กกว่าดอกทานตะวันอีกคุณ
น่ารักนะน้องก็จะแต่งตัวสีสันสดใสเพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันเนี่ยนะคะ
และที่ศูนย์แห่งนี้ก็จะมีการปลูกแบบหมุนเวียนด้วย
สลับสับเปลี่ยนกันไปในช่วงแต่ละฤดูค่ะ
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาชมความสวยงามของดอกทานตะวันได้ทุกเทศกาล
ไม่ใช่แค่ว่าช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝน
โดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่และเดือนแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี่ยนะคะ
ก็จะมีดอกทันตะวันบานกว่า หนึ่งพัน ต้นเลยออกดอกให้ชื่นชมความสวยงาม
ซึ่งคู่รักนะคะสามารถเข้ามาถ่ายพรีเวดดิ้งได้นะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่นี่เขาจะเปิดให้เข้าไปถ่ายพรีเวดดิ้งได้
หรือว่าถ้าเกิดครอบครัวอยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้เหมือนกัน
เอากดหัวลงกดหัว
คือแดดก็ร้อนนะแต่ก็สู้

ก็ใครที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ฟรีคุณผู้ชม
ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตรัง
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ
ในเวลาราชการเท่านั้นนะจ๊ะ
นี่ไงโอ้โหน้องใบตองอ่านข่าวนี้เหมาะกับคุณมาก

เหลืองเหมือนดอกทันตะวันหน้านี่ก็บานเหมือนทานตะวันเลยค่ะคุณ
คือบานแจ่มใส บานสะพรั่ง
อืมสวยสะพั่งแหมใครมีสาววิ่งให้หน่อยได้ไหม

ไม่ใช่หมายถึงผมสิ ให้น้องใบตองเขา
คือคุณพูดถึงหน้าบานไงกล้องเขานึกว่าเออเป็นคุณ
อะไรบานทีไรก็เข้ามาที่หน้าผมตลอดเลย

มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาหมอบอกว่าทำไมอ้วนขึ้น
ดูตลอดข่าวเช้านี้ทุกวันเจริญอาหาร